ได้เห็นหน้าใหม่กันไปแล้วนะคะ ณเดชน์ ณเดชน์

ล่าสุดคุณผู้ชมค่ะมีพระเอกรุ่นใหญ่นะคะ
พี่ต้นจักริดในวัยห้าสิบปี
ไปทำศัลยกรรมให้ดูหล่อขึ้นค่ะ
สิ่งที่ทำมาก็คือผ่าตัดส่องกล้องยกคิ้ว

แล้วก็ยกกระชับใบหน้าแล้วก็ลำคอ
ผ่าตัดถุงใต้ตาแล้วก็เกลี่ยไขมันใต้ตาด้วยค่ะ
พร้อมทั้งเติมร่องแก้มให้มันดูอ่อนเยาว์ขึ้น
นี้เออดูดีขึ้นนะคะทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐค่ะ
ก็เลยขอโทรศัพท์นะคะสอบถามพี่ต้นมาด้วยพี่ต้นแบบเล่าให้ฟังแบบนี้ว่า
จริงเนี่ยที่ไปทำมาก็ตั้งแต่กัญญาปีที่แล้วแล้วคุณผู้ชม
แต่พี่ต้นบอกว่าก่อนจะตัดสินใจทำก็คิดเยอะเหมือนกันนะ
เพราะที่ผ่านมาใบหน้าก็ไม่เคยผ่านการศัลยกรรมใดมาก่อนเลย
แต่เพราะเป็นนักแสดงค่ะใช้ใบหน้าเนี่ยเยอะมันก็เริ่มหย่อน
มันก็เริ่มคล้อย ถูกต้องค่ะ แสดงสีหน้าเยอะไง เป็นตัวร้ายอีกอะขมวดคิ้วอีกอะ
นั่นแหละนะคะแล้วด้วยอาชีพจำเป็นต้องดูดีค่ะก็เลยตัดสินใจทำ
ใช้เวลาในห้องผ่าตัดเนี่ยทั้งหมดเจ็ดชั่วโมงนะคะ
แล้วก็ต้องพักฟื้นค่ะกว่าจะเข้าที่ก็ประมาณ แปดถึงเก้า เดือนค่ะ
ถ้าถามความรู้สึกตอนนี้พี่ต้นบอกว่าเออก็ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะเข้าที่นะคะ
พี่ต้นค่ะยืนยันกับเราว่าไม่ใช่คนเสพติดการทำศัลยกรรมนะจ๊ะ
หรือว่าก็ไม่ได้ต้องการที่จะเป็นพระเอกอะไรหรอกคุณผู้ชม
แค่อยากทำให้ตัวเองเนี่ยดูดีส่งเสริมกับอาชีพนักแสดงในวงการก็เท่านั้นเองค่ะ
อันนี้เป็นเรื่องจริงนะหลายคนก็เอ๊ะดาราทำหน้าเยอะนู่นนี่นี่นั่น
คุณผู้ชมค่ะเราออกทีวีเนี่ยเราอยากจะเห็นสิ่งสวยงามถูกต้องไหม

เพราะฉะนั้นแล้วยุคนี้สมัยนี้นะการทำให้ตัวเองดูดีด้วยการศัลยกรรมเนี่ย
มันไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรแต่ว่าก็ศึกษาถ้าใครสนใจนะเรื่องของการศัลยกรรม
การศึกษาให้แบบว่าถูกต้องแล้วก็หมอที่ดีราคาที่ดีอะไรอย่างนี้เป็นสิ่งสำคัญ
ใช่แล้วก็ทำเอาแบบพอประมาณพอนิดจะทำเยอะ ใช่ศึกษาข้อมูลกันให้เรียบร้อยนะคะ